รอบนี้เนี่ยมีเรื่องที่ต้องลุ้นต่อเนื่องฮะ
ขับรถสีดำป้ายแดงขับรถอยู่ดีคือจอดอยู่ดี

ชนแรงขนาดไหนคล้ายกับสายช้างอะ
ใสช้างชนกันสนั่นหวั่นไหวลานจอด
อยู่แดงมี แสดงความยินดี
เป็นเทื่อสุดท้ายแม่นอ้ายสิเกลี่ยขี้ดิน
ให้กลั้นปานใดเจ้าคงบ่กลับ มาแล้ว
ตอนแรกก็จะไม่เศร้าแล้วไปเพลงมันพาเศร้าเหลือเกิน
เดี๋ยวอะไรฮะรถไหลหรือว่าขับ
ขับชนขับชนเหมือนใสช้างชนกัน
แต่คันสีดำไม่มีคนคันสีขาวเข้าใจว่าจะเป็นสีบรอนนะ
คันสีเราเห็นในนี้มันออกขาวนะมีคน
พอออกมากุมขมับเลยกูทำอะไรลงไปตอบไม่ได้ครับเหตุการณ์นี้รถสีดำป้ายแดงเจอเหตุแสลงหัวใจจอดอยู่ที่ลานจอดอยู่ดีใครก็ไม่รู้แต่ตอนนี้รู้แล้วว่าเป็นใครนะครับ
เก๋งขาวห้าวเหลือเกินชนสนั่นหวั่นไหว
กระทั่งรถสีดำเนี่ยไปชนท้ายไปชนกับรถอีกคันหนึ่งที่จอดริมถนนครับ
เหตุการณ์นี้งงมากและคนที่ขับรถออกมายังงง

แรกเลยเจ็บสุดคือเจ้าของคลิปเจ้าของคลิปคือคนนี้เหรอ
ที่เปิดเพลงนี่เหรอใช่ใช่เจ้าของคลิปเป็นเจ้าของรถสีดำป้ายแดงคันนี้
จอดอยู่ดีพี่แกบอกไว้จอดอยู่ดีก็มาชนเนอะยังส่งงวดนะ
ยังไม่ได้ส่งงวดแรกเลย เพิ่งถอยออกมาป้ายแดงแจ๋ เฮ้ย
ยังไม่ได้ส่งงวดแรกเลยสงสารลูกชายหาอาถรรพ์ป้ายแดงเอื้ออาทรบางปูสมุทรปราการ
เหตุการณ์นี้คนงงคนงงว่าเขาตั้งใจชนหรือไม่ตั้งใจชน
คือเวลาเรารถชนใครเราต้องสะดุ้งตั้งแต่ปุ้งแรกแล้วเห็นไหม
แต่นี่คือเหมือนชนปุ้งแล้วลากเขาไปต่อจนกระทั่งรถสีดำไปชนกับรถสีขาวอีกทีหนึ่งส่วนเหตุคนนี้ คอมเมนต์อื่นๆก็บอกว่าน่าจะเกิดจากความตกใจหนึ่งหรือสองความเมาอันนี้เราไม่แน่ใจนะในคอมเมนต์บอกว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมคือตกใจอะแทนที่จะเหยียบเบรกหาเบรกไม่เจอดันไปเหยียบคันเร่งยิ่งแรงเข้าไปใหญ่บางท่านก็บอกว่าเอางานนี้งวดนี้ตัวเลขต้องมาสมศักดิ์ศรีเหลือเกินข่าวเช้าเราฮะตัวเลขมาเจ้าของบอกเอาละเผื่อใคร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
ดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง แต่อย่า เอาอย่างพี่อยู่ดีๆก็มีความซวยมาเยือนฮะ ค่ะ